เต้าเผาสำหรับถลุงแร่เหล็กมีสี่ชั้น ชั้นล่างสุดที่ติดกับพื้นจะใส่ถ่าน
แล้วจึงใส่แร่ในชั้นที่สองซึ่งเป็นชั้นที่ปั้นดินพอกบีบพื้นที่ในการเผา
จะใส่แร่ได้จำนวนสามสิบกิโลกรัมซึ่งใส่ครั้งละหนึ่งกิโลกรัมทุกๆสี่นาทีจนหมด
และใส่สลับระหว่างแร่เหล็กกับถ่าน ใช้ความร้อนสูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อย องศาเซลเซียส
ช่างจะคอยดูสีไฟในเตา ถ้าสีแดงเรื่อจะอัดอากาศเข้าไป
แต่ถ้าเริ่มขาวก็จะควบคุมลมไม่ให้เข้าเตา
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน